ปฏิเสธไม่ได้เลยคลิปที่ออกมาเนี่ยนะคะ
เป็นออกมาบ่อยที่อยู่ ในสถานศึกษารุ่นพี่รุ่นน้อง อืม
การบูลลี่การแกล้งกันหรือว่าทะเลาะกัน

เป็นโรงเรียนชื่อดังอยู่ในจังหวัดขอนแก่น
เป็นคลิปที่ออกมาเป็นความรุนแรงเป็นเหตุทำร้าย
คือมีการรุมทำร้ายกันนะคะ

เด็กนักเรียนต่างโรงเรียนคือรุมกันแบบห้าสิบรุมหนึ่งเลย

เดี๋ยวเขาไม่ได้เขียนมาผิดใช่ไหม?
ไม่ผิดค่ะตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันจริงเหรอ

น้องที่โดนรุมบอกว่าไม่รู้จักรุ่นพี่กลุ่มนี้มาก่อน
โดนจิกหัวโดนตบหัวน่วมไปทั้งตัว

คุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะ

เสียงทะลุออกมานอกจอเลย

เข้าสี่ข้างนะอวัยวะสำคัญนะ
โพสต์ภาพขณะที่เด็กหญิงนักเรียนกลุ่มใหญ่ทีเดียวล่ะ
รุมจิกหัวตบตีทำร้ายนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่สวมใส่ชุดคอซองอยู่เลยนะคะ

มีบางจังหวะเด็กหญิงเด็กนักเรียนหญิงถูกฝ่าย
ที่เตะเนี่ยเตะไปที่หัวหลายครั้งเลย

เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอะค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เห็นคือการรุมทำร้ายคนคนหนึ่งโดยไม่มีทางสู้
คลิปนี้เจ้าของ เฟซบุ๊ก นำมาโพสต์เอาไว้เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความบนเฟซบุ๊กแบบนี้นะคะบอกว่าเธอโดนทำร้าย
ทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำบางคนที่มาก่อเหตุเนี่ย
หลังเกิดเรื่องพยายามติดต่อรุ่นพี่ในกลุ่มที่มารุมทำร้าย
แต่ก็ไม่มีใครยอมปรับความเข้าใจค่ะ
คุณผู้ชมต่อมาพ่อแม่ของเธอนำคลิปนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะ

เพราะถือว่าเป็นการใช้ความรุนแรงแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน
ซึ่งผิดกฎหมายอะอืม

อืม นะคะรุมกันขนาดเนี้ย

สอบถามข้อเท็จจริงจากน้องหวานค่ะ
เด็กนักเรียนมหนึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนชื่อดังของจังหวัดขอนแก่น

น้องเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบแปดมีนาคม

เธอไปกินข้าวกับเพื่อนสามคนที่ตลาด
แล้วก็ไปเจอรุ่นพี่คนนึงค่ะมากับเพื่อน

มาด้วยกันเนี่ยห้าสิบกว่าคนนะคะ
อยู่ดีก็เข้ามาดึงหัวมากระชากไปตบ

พอรุมทำร้ายน้องหวานเสร็จก็ขี่รถออกไปเลยค่ะ
น้องบอกว่าถึงตอนนี้นะคุณ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าถูกทำร้ายด้วยสาเหตุอะไร
รู้แค่ว่าก่อนหน้านั้นมีการแชทท้าทายท้าตีกัน
โดยคนแชทก็เป็นเพื่อนในกลุ่ม
ที่เอามือถือไปแชทไม่ใช่ตัวเธอด้วย

เออเป็นอย่างนั้นไป โดนซะเลยเนี่ย
แต่ว่าเราก็ให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายนะ

ฝ่ายที่มาห้าสิบเนี่ยมสามนะ

ฝ่ายนี้เขาเป็นม๓รุ่นพี่ในคลิป
คนหนึ่งที่เราไปคุยคือน้องข้าวฟ่าง
เรียนมสามโรงเรียนเดียวกันกับน้องหวานนี่แหละ
เขาฟ่างยอมรับรุมทำร้ายหวานจริง
แต่ไม่ใช่อยู่ดีแล้วเดินไปจิกหัวตบนะ
แต่เป็นการนัดมาเคลียร์ปัญหากันมากกว่า

มีการพูดจาใส่ความกันสร้างเรื่องให้อีกฝ่ายเสียหาย
ให้เพื่อนในกลุ่มเสียหายนะ

แต่ไม่ใช่ตัวเธอเองแล้วก็ไม่ใช่น้ำหวานด้วย

ก็เลยนัดกันเพื่อไปทำความเข้าใจ
แต่สุดท้ายที่มีการตบตีเนี่ย

ก็เลยเนี่ยเพื่อนทำใช่ไหมก็เอาบ้าง

แต่ว่าพร้อมนะที่จะพูดคุยและทำความเข้าใจกัน
ส่วนการที่น้องไปแจ้งความแล้วเนี่ย
น้อมรับแล้วก็ให้ไปไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
สุดท้ายเนี่ยตัวเองก็จะมีประวัติเรื่องของคดีความนะ

แล้วการที่เด็กมาเห็นความรุนแรงแบบนี้
การทำร้ายคนโดยที่ไม่ได้ยับยั้งชั่งใจเลย
ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแล
ใช่ครับคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ก็ฝากบอกลูกหลานด้วยเนาะ